สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่ กัด สะบัด ข่าว เสาร์ อา ทิตย์ คู่ กัดสะบัด ข่าว เสาร์ อา ทิ ตย์แหมมาเจอกัน
วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคมกับเราสามคนอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะครับ
วันนี้มาแบบใหม่ ไม่รู้ว่าสับไหมแต่ยืน อ่า เออ
แบบใหม่แบบยืนยืนตรง เออแล้ววันนี้นอกจากการยืนตรงที่เป็นแบบใหม่แล้ว
ยังมีอะไรอะไรมาฝากที่มันใหม่และใหม่ เอ้ ย เอ้ ย
คิดอะไรคิด อ๋อ ตื่นเต้นกับความใหม่
บอกเลยว่าวันนี้เซอร์ไพรส์ทั้งรายการแม้แต่ดิฉันเองยังไม่รู้เลยว่าจะเจออะไรบ้าง
เรียกว่าตื่นเต้นว้าวไปกับคุณผู้ชม
ดังนั้นอย่าดูอย่างเดียว ใช่ส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ไลน์ จ้า
แอทไทยรัฐฮะรวมถึงดูสดๆได้ทาง Facebook และก็ YouTube ด้วย
หลายคนบอกว่าจะส่งอะไรถ้าสมมุติว้าวคุณก็ส่งคำว่าว้าวมานั่นแหละ
เอออุ๊ยดีจังว้าวอะไรก็ได้
รับรองแค่นี้ว้าวแล้ว เอามาดูเรื่องราวว้าวแรกกันเลยไหม
ครับ เรื่องนี้นี่คุณผู้ชมเป็นเรื่องที่ทำให้ดิฉันได้เห็นถึงความรักของคนคู่นี้
อ๋อเหรอ ต่อให้จะเมาแค่ไหนก็ไม่ทอดทิ้งกันไปจริงหรือไม่พิสูจน์กันได้ด้วยคลิปค่ะค่ะ
เมาทั้งคู่นะครับนี่ เก็บทรงไม่อยู่เต็มคาราเบลเลย
สวัสดีครับอาขออนุญาตนะครับ อันนี้ไปไปไหนมาครับนี่
มาแล้วก็เมา แล้วแล้วเมาแล้วเป็นยังไงครับนี่ เต็มคาราเบลเลย โอ้ย คาราเบล
รักทรหดจริงๆป๊าดจัดกันมาเต็มคาราเบลเนาะเจ้าเนาะ
ครับผม รักรักเมียมากก็ต้องดูแลเมีย โอ้ รักเมียก็ต้องดูแลเมีย
ครับ เออส่วนกระล่างหน้าล้างตาได้น้ำเย็นๆครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับมีอย่างก็อย่าเฝ้าไปเป็นห่วง
นี่ เป็นไงคะ มีคนที่เขาไปเจอสามีภรรยาคู่นี้ เออ อ่า
นอนหลับอยู่กลางดินกลางทรายแบบเนี้ยโอ้โหแล้วสภาพคงจะเมาอะ
เพราะว่า มาเลยหลักฐาน เออ เดี๋ยวง่วงหรือเปล่า
ไม่ง่วงถามแล้วน่าถามแล้วว่าไปทำอะไรมา
เขาบอกว่าก็ไปดื่มนิดหน่อยไปเที่ยวพักผ่อนที่หาดนางรำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีมา
ก็เลยแหมบรรยากาศดีช่วยกันดื่มนิดนึงดื่มไปดื่มมาเอ้าเมาจ้า
ก็ไปไม่ไหวไงก็เลยต้องทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็นอนหลับกันกลางทรายกลางดินกันแบบนี้
ให้คุณภรรยาเนี่ยนอนหนุนตักแบบนี้ นี่ไงถึงบอกว่าอุ้ยน่ารักไม่ไหว เยี่ยมเลย
นะเป็นสามีดีเด่นแห่งสัปดาห์ไปเลยสัปดาห์นี้
นะคะเราก็เลยยกให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเด่น
เรื่องที่เราต้องมาเล่าสู่กันฟังประจำสัปดาห์
คนเห็นคลิปนี้แล้วก็แอบชื่นใจ
ก็เลยอะงั้นก็ปลอดภัยดีนะ

ไปนะเพราะไม่งั้นถ้าเมาแล้วขับรถอันตรายนะคะ
เอาไปให้กำลังใจกันต่อได้กับคุณพี่ท่านนี้นะคะ
คู่รักแห่งสัปดา ห์ เอ อ
เห็นไหมพี่ผู้หญิงเขาก็แบบส่างเมาขึ้นมาบ้างเล็กน้อย
เออสั่งมาเพราะความรัก

แต่ว่าคุณผู้ชมให้ไปดูอีกอันหนึงอันนี้เป็นอุทาหรณ์คือ พี่ท่านนี้เขาไปพ่นยุงเนาะใช้ไอ้ตัวพ่นที่เป็นแบบถือๆใหญ่ๆไป พ่นลง ค่ะ ค่ะ
ท่อฮะปรากฏว่าพ่นไปพ่นมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมมันตู้มมาแบบนี้ฮะ

เหตุการณ์นี้ฮะพี่คนนี้นะชื่อว่าพี่ลูกหมีฮะ

เหตุนี้เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มกว่าของคืนวันที่แปดมีนาคม
คือเขาเนี่ยเอาเจ้าเครื่องพ่นยุงตัวนี้นะฮะ

ในราคาประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาท

ใช่ฮะแล้วน้ำยาฆ่ายุงเนี่ยก็ผสมเองด้วยนะ
เพราะว่าเขาก่อนหน้านี้เขาเคยไปอบรมหลักสูตรการพ่นยุง

ก็เลยหาซื้อมาทำเองเพื่อจะช่วยลดภาระ

แล้วขณะที่คลิปที่เราได้ชมไปตอนต้นเป็นคลิปจากมือถือที่เขาเขาถ่ายไว้

แล้วเป็นอะไรไหมคะ

แต่จริงแล้วคุณชิสาคุณดาว

โอ้โหไหม้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นผม
คิ้ว หนวด โอ้โห แขนเขิน

ก่อนเกิดเหตุกับหลังเกิดเหตุนี่หนวดด้านบนอะ

ไหม้ไปแบบนี้คุณผู้ชมฮะ

ฝาท่อเป็นไรไหมถ้าคน เป็นแบบนี้เออ
แสดงว่ารุนแรงมาก แรงนะ

เกิดขึ้นเร็วมากจนไม่ทันตั้งตัวเลย
แล้วพี่เขาเนี่ยนำคลิปมาโพสต์ลง
เพราะว่าอยากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์

เขาบอกว่าเขาคาดว่ามาจากท่อระบายน้ำส่วนใหญ่
จะมีการทับถมหรือว่าหมักหมมของแก๊สไข่เน่า
หรือว่าคราบน้ำมันนะฮะพอมันเจอกับประกายไฟ
ก็เลยลุกไหม้ขึ้นแบบนี้แหละครับ คุณผู้ชม อ๋ อ
กลัวนะนี่ขนาดพี่เขาไปฝึกอบรม
การใช้เครื่องการผสมน้ำยาอะไรมาเรียบ
ร้อยแล้วก็ยังเกิดเหตุนะ ใช่

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดี
อย่างที่พี่เขาเตือนไปว่าบางทีในท่อ
มันจะมีพวกคาบต่างหรือเชื้อเพลิง
หรือแก๊สที่มันจะทำให้เป็นเชื้อเพลิงระเบิดได้

เป็นเรื่องใหม่ที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องของพี่เขาด้วยนะคะ

ส่วนเรื่องที่เราต้องเรียนรู้กันต่อเนื่องก็คือ
ความไม่ตรงปกเวลาเราซื้อของออนไลน์กลัวมากเลย
ช่วงเปิดกล่องมันลุ้นมากเลย
ว่ามันจะตรงปกไหมนะคะ
และแล้วการไม่ตรงปกก็เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
ครูจากจังหวัดอุบลราชธานีกะจะซื้อชุดไทย

คืออยากอันแนวอยากได้เนาะโอ้ยที่พูดแบบนี้เพราะว่าเป็นคุณครูจากโรงเรียนอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี คุณครูสั่งชุดไทยประยุกต์ไป

ประยุกต์ที่ที่เขาจะเอาไว้ใส่วันศุกร์ทุกวันศุกร์อะ

เออ ไม่เหมือนตรงไหน

คุณครูเขาก็แบบแหมเฟลล์เหมือนกันนะ
เพราะว่าตอนซื้อเนี่ยซื้อมาจากเพจ

แต่พอได้เนี่ยอียังว่ะ
คุณดูเลยเนี่ยเทียบกันให้เห็นจ่ะ

ภาพกับที่สั่งแล้วก็ชุดที่ใส่
เนื้อผ้าเนื้อผ้า เนื้อผ้าเป็นไง อ่าอ่า

ก็ดูเหมือนจะไม่ได้สัดส่วนเท่าไหร่นะ

อันนี้กระดุมเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันเป็นลายปริ้นต์ลายพิมพ์

ไม่ตรงกันสักอย่างนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ทั้งมีฮา

ไม่ใช่ถูกนะคะเอาเป็นว่า
คุณครูบอกว่าถ้าจะสั่งอะไรอะอย่าลืมนะให้ไปดูรีวิว

รีวิวที่คนที่เขาได้รับแล้วเขาเอากางชุดให้ดู
ทำเป็นคลิปอะไรอะ อันนั้นต้องดู เออ

ใครอยากไปให้กำลังใจคุณครูนะคะ
แต่ก็ต้องขอบคุณคุณครูนะที่นำมารีวิวให้เราเห็นแบบนี้
เราจะได้ระมัดระวังในการสั่งของร้านนี้อีก

เดือดร้อนนะจ๊ะ เป็นเจ๊สองเจ๊สามแล้วล่ะ
เอ้าคุณผู้ชมค่ะพูดถึงเรื่องของการเล่นเกม
ไม่ใช่แค่เด็กไม่ใช่แค่วัยรุ่นเท่านั้นแล้วนะคะที่เล่นเกม
คุณแม่จะเรียกคุณป้าหรือคุณยายก็ได้
ก็ติดเกมเหมือนกันขนาดว่าข้าวปลาเนี่ยไม่ได้กินเลยค่ะ
ข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว

อยโอ้ ก็เอาปูกินยังไงอะเมแกะมา
กินยังไงเนี่ย

มันยังไม่ดึกเลยเล่นเกมมาลาบอสอยู่
แต่มอสต้องแกะปูด้วยแม่แกกินยังไงอ
ลุกไม่ได้ยังไม่ได้ลาป๊อปอยู่
เนี่ย แม่ เออ แม่

มัวแต่เล่นเกมล่าบอสอะไรอยู่

แม่ต้องมากินข้าวกินปลาหน่อยนะ

ลูกคิดว่าตอนนี้สลับร่างกันแล้ว

บอสพี่คือใครอะ น่าจะเป็นตัวละครในเกมไหม
ในเกมเหมือนกับว่าในเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวบอสตัวหัวหน้า

อดทนนะเดี๋ยวแม่ก็โตแล้ว

โตตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะ เออ

เล่นได้กี่ชั่วโมงต่อวันนะแม่

เป็นเงื่อนไขเดียวกันที่นำมาใช้
แต่พูดถึงการติดเกมนี้มันพูดยากนะ
บางคนแบบติดซีรีส์อย่างนี้

โอ้ติดฮะทั้งวันทั้งคืน

แต่ว่าอยากจะพาไปดูเด็กสองคนนี้
เขาไปเต้นแบตเทิลกันหน้าเวที

เด็ก สบัดข่าวเด็ก

โอ้โห

เขาสู้กันระหว่างน้องเสื้อฟ้ากับน้องเสื้อแดง

เห็นหน้านิ่ง ๆ แต่เอวหวานหวาน

เป็นแบบลักษณะขยับสะโพกขยับเอวใช่ไหม

สักหน่อยนึงนะ ไม่ได้ เคยลองแล้วมันไม่ได้อะมันยากอะน้องเก่งจังเลยอะ ไม่ได้นะ

ทีนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กนี่นะคะ

เพราะถ้าคุณเห็นลูกในสภาพแบบนี้
บนเตียงนอนที่เขาเพิ่งตื่นเข้ามา

หื้อ

ภาพ เอ้ย อุ้ย อะไรอะลูก
พ เอ้าคุณชิสาก่อนเลยมีลูกเล็กทั้งสองคนเลย
คุณชิสาคุณตื่นขึ้นมาคุณเห็นลูกแบบนี้เป็นยังไงคะ?

แล้ว อ๋อ ลูกค้า โอ๊ย
เป็นอะไรลูก พี่โด้งพี่โด้งพี่โด้ง

ตีลูก โอ้ย ตีแม่

ยังไงฮะ วาย เข้าหูเข้าตา
โอ๊ยหนูเอ้ยสรุปว่าหนูได้กินไหมลูกนม

ไม่เขาอยากอาบน้ำแร่ใช่น้ำนมหรือเปล่า
นี่ก็เลยเปิดฝาขวดแล้วก็ทาถูทาถูกันเลยทีเดียว

หน้าราดตาราดหัวกันไปหมดเลยดิโอ้
คุณแม่เห็นแล้วคุณแม่จะเป็นลมคุณแม่บอกว่า
ไม่รู้จะไปชงนมขวดใหม่หรือว่าจะพาน้องไปอาบน้ำก่อนดี
เออทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเห็นสภาพนี้

เอาปวดหัวแทนคุณแม่นะคะแต่ข่าวนี้ค่ะ
ได้อุทาหรณ์หนึ่งข้อก็คือการ ที่คุณชงนมแล้วคุณควรปิดฝาให้ดี คืออะไร คะ
จบอุทาหรณ์ค่ะ

ผิดที่ อ๋อเหรอ ผิดที่แม่นี่แหละ ที่คือปิดจุกไม่แน่น
คนเป็นแม่น่ะชงนมแล้วต้องปิดปิดฝาแน่น
ปิดให้แน่น ๆลูกจะได้เปิดไม่ได้ ไม่ได้ผิดที่ลูกเออ อ๋อค่ะอ๋ ออ๋อ
อ๋อค่ะค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ ค่ะ ครับ เออ ไม่เป็นไรค่ะ จำไว้นะคะ
มันก็จริงอะเนาะนะคะลูกเขายังทำอะไรไม่ได้

เอ้าเห็นความน่ารักของเด็กน้อยแบบนี้
ดิฉันก็มีน้องคนหนึ่งอยากจะมาสู้กับพี่ดาวเหมือนกัน

บอกเลยว่าน้องคนนี้พละกำลังเป็นเลิศ

งั้นลองไปดูว่าพ่อกับลูกใครจะฟิตกว่ากัน

มีทั้งหนูน้อย
หนูน้อยที่มาในท่าเดอดีดา
เดี๋ยวนี้นะ
เป็นสไตล์การเต้นรูปแบบหนึ่ง เออแต่ว่านะคะเต้นไปได้สักพักทำท่าไปได้สักพักมา ใช่
น้องหมาตัวนี้นะคะมาแอบเชียร์มาเชียร์หรือมากวนไม่แน่ใจนะคะ
เหมือนกับคอยกระตุ้นไงบอกเฮ้ย สู้สู้สู้สู้ สู้คุณพ่อ ให้ได้นะ ก็คุณพ่อดูสิอ๋อ อ๋อ เหรอ อ๋อ
วงแคร่งกล่ามเป็นมัดมินแต่เออน่ารักเออ
ก็เลยเชื่อว่าคุณพ่อแข็งแรงออกกำลังกายเป็นตัวอย่างลูกลูกก็อยากจะแข็งแรงตาม

หาอะไรกินหน่อยทั้งสองท่านเนี้ยถ้ากินส้มตำจะกินกับอะไรฮะ

ครับผม กินกับเพื่อนนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูส้มตำร้านนี้
ส้มตำตีสี่เฮ้ยทำไมถึงชื่อตีสี่ งงอุ้ย
ไปหาคำตอบกันกับช่วงสะบัด รอบ กรุงสะบัด รอบ กรุง

จริง ต้องเท่าไหร่ฮะ สามกระติบ โอ้โห หนึ่งกระติบไม่พอ สาม
สาม สามกระติบคนเดียว สามนี่คือสามคน อุ้ย
หิวมาจากไหนแม่ แม่กินจุจริงๆร้านนี้ชื่อว่าร้านเจ๊อ้อย
ส้มตำไก่ย่างตีสี่ฮะเป็นร้านอาหารอีสานริมทาง
หน้าวัดหงทองปากเกร็ดนนทบุรีนี่เองคุณผู้ชม
ร้านเด็ดร้านดังที่หลายคนเนี่ยเขาบอกเลยว่ายกนิ้วให้ฮะ
แล้วร้านนี้คุณพระขายถูกด้วยนะ
ยังไง ส้มตำครกละยี่สิบบาท ยังมีอยู่ในประเทศอีกเหรอเนี่ย
มันมีด้วยเหรอยี่สิบบาท ถูกมาก ว้า อ้าวครกละยี่สิบแล้วสากเท่าไหร่ คะ
สากร้อยหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่ เออยี่สิบบาทไม่พอ
คุณชิสาคุณดาวมาพร้อมกับไก่ปิ้ง อันนี้ก็ถูก ยังไงเออ
ยังไงยังไง เอาถ้าไม้ละสิบบาทแล้วไก่ชิ้นเท่าไหร่ล่ะ ไม้ละสิบบาท
ไก่ชิ้นละ ห้าพัน เอ้ยไม่แพงไปหยอกนะฮะแถมยังมีปลาดุกด้วย
วันหนึ่งน่ะโอ้โหเขาขายได้เยอะนะหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
โอ้โหเสียบกันเมื่อยมือเลยทีเดียวเนี่ยพูดแล้วน้ำลายสอ
คุณผู้ชมเห็นเห็นไหม ใครอยากไปแซ่บบอกเลย
ไปได้ที่ร้านเจ๊อ้อยส้มตำไก่ย่างตีสี่ หน้าวัดหงทอง สุขาประชาสวรรค์นะฮะโอ้ย
ซอย ห้าสิบหก ตำบล บางพูด อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีฮะ เออ
ร้านนี้ฮะขายทุกวันเริ่มเปิดร้านตอนตีสี่
อ๋อก็เลยเป็นที่มา ของชื่อ ที่มาเออยาวไปจนถึงห้าทุ่มนะฮะหรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด

ตีสี่ถึงห้าทุ่ม นอนตอนไหน ห้าทุ่ม อ่า
ใช่ไหมถ้าหากว่าปิดห้าทุ่มกว่าจะเก็บร้านเที่ยงคืน ตีหนึ่ง ใช่
ตีหนึ่งแล้วก็ ตีขายตีสี่อีกอะแล้วก็
แล้วก็ต้องก่อนจะขายก็ต้องเตรียมของอีก
นึ่งข้าวเหนียวอะ เออต้องใช้เวลา
ไม่เป็นไรไม่อยากรู้เรื่องนั้นแต่อยากกิน
เอาไว้ไปทานกันที่ดนทบุรีนี่เอง
ทานกันแล้วนะคะ ไปย่อยอาหารที่มันสะสมอยู่ที่แก้มกันหน่อย เอ้า ได้หมดได้หมด อ๋อเพราะว่าเรากำลังจะมาบริหารรอยยิ้ม อ๋อเป็นลิงเหรอคะ เก็บไว้ในกระพุ้งแก้ม เอาเหรอเหรอ
นุกสนานแบบนั้นได้ได้ยังไงเอาติดตามได้ในช่วง
ทำยาหน่อยนะครับช่วยเหลือคนนะครับขอประทานน้ำให้เยอะๆหน่อยนะครับเราจะไหว้ที่ต้นครับ เราก็จะ หลังจากที่เขา
ลงมาหยดแรกแล้วนานไหมคะเต็มขวดคุณลุง เจาะเที่ยงคืนเช้ามาเราก็สามารถได้เต็มขวด ได้เลย เหนือ สิ่งอื่นใดอยากเท

แค่นี้ใช่ไหมคะ มีเยอะแยะเลย อยากรู้ไหมว่าเอาไปทำอะไรได้อีก ตามมาเดี๋ยวพาไปค่ะ ถูกต้องครับ
อ้าวอาจารย์ตุ้ย เอ้ยฝรั่งไปสาย โอ้ยกำลังไปหาของกินพอดี เอาเอาเอาเอาเอาแวะก่อนแวะก่อนนี่นี่นี่
นี่นี่นี่นี่กับข้าวนี่ดูมาดูมาทำกับข้าวแบบภูมิปัญญา
จะทำไข่ตุ๋นเหรอคะ ไข่ตุ๋นแล้วไหนหม้อล่ะ จ้ะจ้ะ

เอาไม่ใช้หม้อแล้วตุ๋นไข่ตุ๋นยังไงอะจ๊ะ
ก็อะไรก็เอามาใช้อะนะอันนี้ก็ได้นะไม้ผงไม้ไผ่เนี่ยมันเยอะแยะ
เปลี่ยนภาชนะที่จะตุ๋นเนี่ยจากหม้อเป็นมงคลละ

ลองแล้ว ปุดปุดปุดปุดเลยอะ

เสียเวลาเรานะเดี๋ยวได้เอางี้มีเทคนิคใหม่แล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมไข่เค็ม
เอามาทำไข่เค็มดินสอพองระหว่างที่รอ
ถ้ามันยังไม่สุกอีกเราก็มาร์กหน้าด้วยดินสอพอง

เดี๋ยวไปเอาอะไรแก้เซ็งแล้วก็มาทำสนุกๆกัน

มาแล้ ว มาแล้วเนี่ย เนี่ยของดี
อันนี้ก็คือดินโสพองเนี่ยที่เราเอามาทำเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันไม่เหมือนดินสอตอนที่เขียนตอนเด็กๆนะ
น้ำมันดินสอเขียนหนังสืออันนี้มันดินสอพอมีแต่ที่ลพบุรี

วางแล้วก็นี่เลยใส่ซอสเลยซอสซอสซอส

ยังสามารถเอามาทำความสวยได้ด้วย

นี่สูตรนี่สูตรนี้ไม่บอกใครนะคนลพบุรีรู้กันเท่านั้นนะ อ้าวได้

วแล้วแล้วแล้ว โอ้ย แต่ว่า
สนุกจริงๆ เต็มอิ่มจริงๆ

บ้านนอก อ๋อวันนี้ขอบคุณอาจารย์ตุ้ยมากๆนะคะ

แป๊บเดียวหมดวันแล้วค่ะ สนุกสนานจริงๆเลยนะคะ
สำหรับการบุกการตะลุยชุมชนบ้านดินมดแดงอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหน

วันนี้ลาไปก่อนพี่ดัดสวัสดีค่ะ

สนุกไหมอ่ะเออสนุกอ่ะพัดกวนเลยมีทั้ง
ทั้งไปกินไข่หลาม ไป่ชิมน้ำไผ่ไซเดอร์แล้วได้พอกหน้าด้วย ใช ใช่อุ้ยสนุกมากเลยสนุกไหมจูด้ง
อ้าวจูด้งหาย จูด้งจะอุ้มไม่ได้นะคะจูด้งจูด้งไปไหนคะ เอ้า
จะไปกลางรายการไม่ได้ ต่อให้ มีธุระแค่ ไหนอะไร ก็ไปไหนไม่ ได้ ต้องอยู่ด้วย กันจน จบอะวันนี้น้องมดก็มาตัดต้นกล้วยเพื่อเอาไปให้น้องไก่ได้กิน นะคะ ช่วงนี้น้องไก่ ไม่ค่อยได้กิน หยวกกล้วยเลยค่ะวันนี้ก็เลยมาตัดไปให้ นะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่มาก เลยค เดี๋ยวก่อนน้องคนนี้คือ ใครคะมา
น้องไก่คงได้ กิน หลายมื้อ เลยนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วน้อง ก็ทำการ แบกกลับ ไปเลยคน้องน้องคือใครคะมาหามาหาใคร คะหรือยังไง
สวัสดี ค่ะน้องมดเอง ค่ะ กต้นกล้วยเป็น ประจำเลยนะคะ ก็เลย รู้ส
ตัด ต้นกล้วยเพื่อเอา ไปให้น้อง ไก่ได้ กินนะคะ ช่วงนี้น้องไก่ไม่ค่อยได้กินหยวก กล้วยเลยค่ะ วันนี้ก็ เลยมาตัดไปให้ นะคะ ต้น นี้ก็ใหญ่ มากเลยค่ะ น้องไก่คงได้กินหลาย มื้อเลยนะคะตัดเรียบร้อยแล้วน้องมดก็ทำการแบ่ง ฝักด้วยนะ คะน้องมดแบกต้นกล้วยไปให้ ตัวเองนะคะ แดงเข มาดื้อชอกกาให้คนละมดค่ะ น้องมดเองเป็นเน็ตไอดอลในTikTok ค่ะ และน้องมดเนี่ยชื่นชอบการทำเกษตรกรนะคะ พี่ๆอ๋ อเออน้องมดเป็นเกษตรกร ชอบทำเกษตรกรรมก็ ชอบทำเกษตรกรรม เออ เออ อ๋อ เกษตรกรชอบทำ เกษตรกรรมค่ะเรียกผิด อ๋อดิฉัน จำได้แล้วดิฉันจำได้ แล้ว เออแต่ว่า ดิฉันว่าขอดูตัวจริงเลย ดีกว่านั่นน่ะสิต้นกล้วยเพื่อเอาไป ให้น้องไก่ได้ กินนะคะ ช่วงนี้ น้องไก่ไม่ค่อยได้กินหยวกกล้วยเลย ค่ะ วันนี้ก็ เลยมาตัดไปให้ นะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่มาก เลยค่ะ น้องไก่ คงได้กิน หลายมื้อ เลยนะคะตัดเรียบค่ะนึกนึกยังนึกไม่ค่อยออก ยังนึกไม่ใช่ไม่ค่อยออกใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องมดพาไปดูน้องมดตัวจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยหนักเลย วันนี้น้องมดก็มาตัดต้นกล้วยเพื่อเอาไปให้ จะเป็น เนี่ยนี่คือ
น้องมด ตัวจริง นะคะอันนี้ตัว ปลอมไง ช่วง นี้น้องไก่ ไม่ค่อยได้กิน ถั่วกล้วยเลยค่ะ วันนี้ก็ เลยมาจัด ไว้ให้นะ คะ ต้นนี้ก็ใหญ่ มาก เลยค่ะ น้องไก่คงได้ กินหลายมื้อเลย นะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วน้องมดก็ ทำกัน แบกกลับไปเลย ค่ะน้องมด แบกต้นกล้วยเป็นประจโอ้ยโอ้โห ต้นกล้วยขนาดนั้น โอ้โหโอ้โ ห เธอ ล้มด้วยตัวเอง ด้วย ตัวคน เดียว กับ มีด อันนึง
แบกคนเดียวด้วย แล้วผู้หญิงตัวเล็ก

แต่ในคลิปน้องมดดูแบบว่าสวยเพียวมากคุณ

ล้อเล่นค่ะแหมกินเยอะไปหน่อย เอ
แล้วใส่เอวลอยไม่ได้โกนคงโกนอะไรเลยนะคะ
เต็มไปเลย แล้วแต่คุณเถอะ

แต่ว่าน้องมดเนี่ยเห็นไหมเขาเอาตัวเป็นต้นกล้วยเนาะ
เอามาสับสับสับแล้วก็มาผสมกับหัวอาหาร
แล้วก็ไปให้น้องไก่น้องเป็ด กินอืม

ใช่แล้วเก็บไข่เนี่ยฮะเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดี
เนี่ยเขาทำแบบเกษตรกรรมหลายอย่างนะ
ใช่แล้วคือสามารถประหยัดต้นทุนไปได้หลากหลายเลย
เพราะว่าทำเองกินเองแล้วก็หาวัตถุดิบใกล้ๆบ้านค่ะ

ประหยัดด้วยนะเป็นเกษตรกรต้นอย่าง
เป็นคนรุ่นใหม่ที่มาทำเกษตร เออ

พอสวยรุ่นใหม่ก็ทำให้คนที่ดูติ๊กต๊อกไถดู
เอ้ยสะดุดตาเอ้ยเป็นอาชีพที่ดีอยากทำบ้าง
ใช่ทำให้คนรุ่นใหม่สนอกสนใจการทำการเกษตร

แล้วก็ไม่ใช่ว่าเกษตรกรจะต้องแบบ
ตัวดำจะต้องไม่สวยเสมอไป

ไม่ใช่ เอาเป็นว่าที่ cover แบบเนี้ยเพราะว่าหนูเนี่ยมีน้องมดเป็นไอดอล อ๋อ

น้องมดก็ได้เนาะ อ้าวอะเอ๊ ได้ค่ะ

จะแปดสิบแล้วโดยประมาณละ เรามีผู้สูงอา
เฮ้ ย เดี๋ยวคุณยายจะมาเล่าข่าวให้ฟัง เดี๋ยวรอกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนนะ เอ้ ย
โอ้โหช่วงสักครู่นี้รู้สึกว่าทำเอาคุณผู้ชมตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะคะ
ไม่ว่าจะเห็นน้องมดนะคะหรือว่าพี่ดาวพาเราไปเที่ยวชุมชนต้องแชร์ก็แล้วแต่

หายไปไหนอีกแล้วแม่รายการนี้มันทำเอาดิฉันปวดหัวดูคนนั้นหายดูคนนี้หาย
แต่ต้องมีอะไรเด็ดแน่เลย
เพราะพี่ดาวบอกไว้แล้วว่าช่วงนี้จะมีคุณยายมาเล่าข่าวให้พวกเราฟัง

เออถ้าอยากฟังอุ้ยกันนี่กระดารอ
งั้นก็ไปพบกันเลยนะคะกับยายดาว ข่าวอีหยังข่าวอี
ง เอาล่ำล่ำน้ำยายแน่งู อุ้ยงูตาหักเนาะ
สวัสดี อยู่ดีมีแห้งกันบ่ซุ่มสูซุ่มคุณผู้ชมนั่น
อันคันคันบ่มีแฮงนั่นกวักมือเอิ้นมาทางนี้

จังสันแล้วเนาะให้งูนวด

เฮ้ย คือว่าจังสันมันเป็นไปได้อยู่ตินี่ มันเป็นไปแล้วนี่เห็นบ่นี่
ให้งูนวด แต่ว่าหลายคนตกใจว่ามันก็เป็นตาย่านแท้
เออเป็นตาย้านอยู่แต่ว่าอันไทยฟิลิปปินส์แล้วว่า
มัน มันคลายเมื่อยเพิ่นว่า
มันมันทำให้เฮาย้านงูน้อยลง แม่นบ่
กะสิย่านคือเก่าเถอะเนาะคือตอนแรกนี่เขาเจ้าเอางูมาทดลองให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
นอนให้งูมันเลื้อยไปเรื่อยมาจังสิก่อน
เจ้าของงูก็เลยว่าเออก็เห็นเฮ็ดเป็นบริการไปเลย
เก้าสิบบาท สามสิบ นาที
ผัสประสบการณ์ใหม่เห็นหรอ เออแต่ว่าคนไทยว่าท่านมีเด้อ
แต่ว่าอันคุณหมอฟิลิปปินส์เพิ่นว่า ระวังแน่เด้อเพราะว่างูนี่มันก็เป็นสัตว์ป่าเนาะ
คันมันสิหัด หัดเกี่ยวเฮาเขาจังสิหัดกินเลย มันก็เป็นไปได้
อย่าสิไปหาเห็ดเล่นเด้อยายก็เอามาให้เบิ่งซื่อๆมันอยู่ต่างประเทศเนาะ
อ้าว บ้านนี่
เจ้าระวังเลยเด้อมันสิลอยหน้ากากอนามัยเจ้าเด้มันบังคับเด้

เอ้ย

ไปหากลุ่มคนที่อยากได้แมสเขาเจ้า

ก็คือบอกคือบอกบอกดี

ผมขอหน้ากากอนามัยหน่อยครับ
ดีๆจังสิเขาก็สิให้ตัว

ลิงอยู่ศาลพระกาฬนี่สิไปล้อเล่นนำมันเด้ไป
เที่ยวเที่ยวได้อยู่แต่ว่าระวังเจ้าของแน่เด้อ
ว่าแต่เพิ่นเนี่ยอยู่ดีมีแห้งบ่ ยังดีอยู่เนาะให้ลิงไปเถอะเนาะหน้ากากอะเนาะเออให้ให้ให้ลิงไปซะไผไปเที่ยวเนี่ยให้ระวังให้ดียายเคยไปเที่ยวแล้วอันอันเอาถุงกับแก๊บเนี่ยถือของเต็มแล้วก็ย่างพาลิงลิงลิงนี่มันมากรีดเอาถุงอันอันง่ายหอดรถละเหลือแต่ถุง ของเต็มซะเต็มซ้ายอยู่ทั้งหลังของหายเบิดเลย
ยสูระวังเด้อแต่ว่าแต่ว่าบางตัวมันก็น่า

คือคุณพ่อที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตต
เฮ้ยนี่จะแข็งแกร่งกว่าคุณพ่อจูด้งอีกเหรอคะ
อ่า เอาทำไมแบบนั้น

เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยโชว์ให้พี่ดูแต่อยากให้ดูคุณพ่อท่านนี้ก่อน
เพราะแข็งแกร่งจริงหลักฐานมันฟ้องอะค่ะ
โอ้โห เอายังไงคุณจูด้งสู้ไหมล่ะแบบเนี้ย
โอ้โห น่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ

คุณพ่อรายนี้นะคะ เป็นคุณพ่อจากมณฑลฝูเจี้ยนค่ะ ประเทศจีนนะคะ
เขาอยากจะออกกำลังกายแต่เขาอยากให้ลูกๆทั้งสองคนมีส่วนร่วมอ่า
มาลูกมาเกาะขาพ่อคนละข้าง เออลูกก็กระโดดจ้องจ้อง อ่า
โอ้โหเป็นยังไงล่ะโดนไปกี่ทีล่ะโอ้โหคุณพ่อนี่สุดยอดจริงนะ
ตภีแต่วนอีกรอบเนี่ยจะให้ดูคุณพ่อที่อยู่บาร์ข้างๆอะค่ะ เออเอายังไงดี
หน้าซิดเลยคุณพ่อบอกว่ากลับเถอะลูก
เดี๋ยว พ่อทำไม่ได้ลูก

พ่อพ่อหนูอยากทำแบบนี้บ้าง อยากทำบ้างเออ

มันเป็นเรื่องความสามารถพละกำลังส่วนบุคคล
ด้วยภาพน้องแมวโหนเชือกนะครับ
โอ้โหสู้ชีวิตมากเลยอะ
ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาพูดคุยกันด้วยค่ะ

วันนี้เราทั้งสามคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน

การติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ